สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็เป็นวันเด็กด้วยหลายคนวางแผนพาเด็กๆไปทำกิจกรรมตามจุดต่างๆเป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะครับหลายคนก็กังวลเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจะมีฝนหรือเปล่าคลื่นจะเป็นยังไงอากาศจะหนาวเย็นมากน้อยแค่ไหนในวันนี้มาตรวจสอบกันหน่อยนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เองเนี่ย
ไทยของเรานั้นถูกยึดพื้นที่จากบริเวณความกดอากาศสูงนะครับที่แผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแผ่ลงมาไล่กลุ่มฝนจากบริเวณทางตอนบนลงไปสู่ตอนล่าง
แล้วก็หลังจากนี้นะครับฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะถูกดันลงไปอยู่แถวบริเวณมาเลเซีย
ฝนก็จะลดลงแต่ยังคงต้องระวังเรื่องของคลื่นนะครับ
คลื่นยังคงแรงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ใครที่จะเดินเรือโดยเฉพาะเรือเล็กต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
จากกระแสลมที่ทำให้เกิดคลื่นสูงแล้วกระแสลมเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ยังพัดแรงในบริเวณพื้นที่อีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ใครที่จะจุดฟืนจุดไฟทำกิจกรรมต่างที่มีเปลวไฟคงจะต้องเพิ่มความระวังหน่อยนะครับ
อาจจะเกิดการติดไฟได้ง่ายนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
อากาศก็จะเย็นลงหลังจากที่เมื่อวานนี้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
อากาศค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ
ร้อนอบอ้าวเป็นอากาศเย็นฉับพลัน
อาจจะทำให้สุขภาพร่างกายของเด็กนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยกันง่าย

ราฟิกนี้เป็นกราฟิกมาดูการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้น
คุณผู้ชมสังเกตดีสีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาว
เป็นการคาดการณ์จากกรมบุตุนิยมวิทยาก็สิบแปดเนี่ยนะครับ
สังเกตว่าในวันนี้อยู่ในแถวบริเวณตอนกลาง
หลังจากนี้ก็จะค่อยดิ่งลงมาแถวบริเวณพื้นที่ตอนล่างของภาคกลาง
แถวบริเวณกรุงเทพมหานครภาคตะวันออก
จะมีโอกาสได้สัมผัสอากาศที่ต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะครับ
นี่คือในวันที่ สิบสี่ จะพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
สิบสี่ ก็ยังมีการปกคลุมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับ
ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เองที่มีพื้นที่สีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินอยู่
ก็จะได้มีโอกาสสัมผัสอากาศเย็นหนาวในช่วงเช้า
แต่ช่วงกลางวันจากความชื้นที่หายไปกลุ่มก้อนเมฆที่หายไป

ยังไงออกไปทำกิจกรรมกลางแดดก็ต้องดูแลรักษาผิวพันธ์กันด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ